เรื่องของวอเล็กบอลทางโค้ชยุ่นนาวากาโทมนชัยสุภจิรกุลครับ
หัวหน้าผู้สอนทีมวอเล็กบอลชายก็สร้างความฮือฮาเพราะว่าเดินทางไปรับน้องฟิล์ม
นายชาคริสเผื่อนกระโทกในวัยสิบห้าปีสูงสองเมตรสี่เซนติเมตรครับ
จากอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา บอกว่ามานี่มามาเป็นนักกีฬาถ้าสูงขนาดนี้นะครับ
เดี๋ยวมาปั้นโค้ชยุ่นบอกว่าด้วยความสูงสองเมตรในวัยสิบห้านะครับ
ไม่อยากรอเลยมาเป็นนักกีฬาเลยครับรีบขับรถไปเลยไปคนเดียวนะครับ
รับน้องฟิล์มนะครับแล้วก็บอกว่า ทางบ้านของน้องเนี่ยยากจนนะครับ
แล้วก็โครงการที่จะสร้างร่างกายนักกีฬานะครับ
หานักกีฬาแบบนี้ขึ้นมาหายากมากก็เอามาฝึกเอามาหัดอะไรครับ
แล้วก็ต้องให้แพทย์คอยตรวจร่างกายด้วยนะครับ
ก็จะปูพื้นฐานให้ใหม่เลยซึ่งน้องฟิล์มหรือว่านายชาคริส
เขื่อนกระโทกเวลานี้เก็บตัวฝึกซ้อมที่สนามกีฬากองทัพอากาศ
แล้วก็พักอาศัยอยู่ที่สนามทูปะเตมีครับ